คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ถ้าจะบานปลายนะครับ
เกิดขึ้นภายในโรงเรียนตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะ
เพราะว่ามีเด็กไปฟ้องคุณพ่อคุณแม่
บอกพอโรงเรียนเอาปืนมาจ่อหัวเด็ก
และขู่เด็กบอกว่าถ้าพวกเองดื้อนะเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลย
ทีนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะผู้ปกครองเนี่ย
ก็คือร้องเรียนผอร้องเรียนทางสำนักงานเขตพื้นที่แล้ว
แต่ปรากฏว่าเรื่องไม่คืบก็เลยไปแจ้งตำรวจ

พอผู้ปกครองไปแจ้งตำรวจและไม่พอใจในผลการสอบสวน

พยายามที่จะไปสอบถามความจริงจากผอ.
พอทำไมต้องเอาปืนไปจ่อหัวลูกหลานของพวกเขา
พอเอาปืนเข้ามาโรงเรียนได้ยังไง

บอกมันปืนปลอมมันปืนของเล่นก็แค่หยอกล้อกัน

พอถึงแม้จะเป็นปืนปลอมปืนของเล่น
เด็กเขากลัวเขาขวัญหนีดีฟอร์

มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทางผู้ปกครองเนี่ยก็เรียกร้องให้ทางผอโรงเรียนที่ใช้ปืนของเล่นหรือของจริงหรืออะไรก็ตามเนี่ยจ่อหัวเด็กนักเรียนให้ออกมาชี้แจงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือผู้ปกครองบอกไม่ได้รับ
คำชี้แจงบ้างล่ะหรือพยายามจะโทรสายตรงไปคุยกับผอ.บ้างล่ะ

จนทำให้ผู้ปกครองไม่พอใจนะครับ
พอไม่พอใจเพราะมาทำกับบุตรหลานของเขา
ผู้ปกครองก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความไว้ที่โรงพักษ์สพนโดน
เพื่อที่จะลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ
จะเอาผิดกับทางผอให้ได้เลย
โดยผู้ปกครองท่านหนึ่งก็คือนางเพ็ญนิพา
เป็นผู้ปกครองของเด็กชายชั้นปสี่

บอกว่าลูกชายถูกพอคนนี้เอาปืนจ่อที่หัวแล้วบอกว่า
ถ้าพวกเองดื้อนักเดี๋ยวจะเอาปืนยิงหัวซะเลย
ตอนแรกเธอก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ
ตอนที่ลูกมาเล่าให้ฟังมันจริงหรือเปล่า
แต่ตอนหลังพอไปพูดคุยกับผู้ปกครองคนอื่น
ผู้ปกครองท่านอื่นก็เล่าให้ฟังบอกลูกฉันก็โดนนะครับ
ทีนี้มีเด็กคนอื่นโดนพอเอาปืนจ่อหัวด้วย
ทั้งที่ไม่ได้ทำผิดอะไรก็เลยคิดว่าไม่ถูกต้องแล้ว

พอไม่ควรพกปืนเข้าโรงเรียน
ขณะเดียวกันก็มีผู้ปกครองบางคนโทรไปสอบถามโดยตรงกับผอ.เลย
แต่พอปฏิเสธบายเบียง
แล้วพอก็ถามกลับมาว่าเฮ้ยลูกพวกคุณโกหกหรือเปล่า
โอ้โหผู้ปกครองฟังแบบนี้ไม่พอใจเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้เห็นทางด้านของนางเพ็ญนิพาออกมาโวยวายหน้าโรงพัก
เพราะเธอบอกโอ้โหพอจะมาพูดอะไรแบบนี้ได้ยังไง
ทีนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเดินทางไปที่โรงเรียน
ชุมชนหนองโดนประมาณราชบริบาล
เพื่อสอบถามข้อที่จริงกับใครล่ะนี่แหละครับ
พอคนที่ตกเป็นข่าวนี่แหละฮะพอ.
ปืนที่ว่านั้นเป็นปืนปลอมนี่ไง

เป็นปืนเด็กเล่นเอาของหลานมา
ที่เขาเอามายิงไล่นกไล่กาที่มาเกาะที่โรงเรียนนั่นแหละนะครับ
ก็พกมาด้วยปืนของเล่นคุณ
แต่จะเอาปืนของเล่นมาโรงเรียนได้ไง
เอาจริงถ้าเป็นผู้ปกครองผู้ปกครองก็ถามแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วจริงการใช้ปืนมาขู่แบบนี้

ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงหรือปืนปลอม
พอชี้แจงอีกนะฮะบอกว่ายืนยัน

เพียงแค่หยอกล้อกันเล่นกับนักเรียนบางคนเท่านั้น

และนักเรียนต่างชาติก็ไม่เข้าใจ
เอาไปพูดกันเอาไปลือกันลือกันให้แซ่ดเลย
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกัน

ฟังเสียงเขาแล้วกันนะฟังเสียงพอแล้วกันนะครับ
เป็นปืนเด็กเล่นก็ไม่ควรเอามานะเอาจริงนะ
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสพนโดนนะครับ
นัดสอบปากคำผู้ปกครองเพิ่มเติม
แล้วก็หนึ่งในผู้ปกครองที่รอตำรวจเรียกสอบสวน
ก็อย่างที่บอกว่าเกิดอารมณ์โมโหนะครับ
หลังจากได้ดูคลิปที่ผอให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อกี้
คลิปเมื่อกี้ว่าพอบอกว่าเป็นปืนเด็กเล่นเนี่ยนะฮะ

ถึงจะเป็นปืนเด็กเล่นก็ไม่ควรเอามาใช้กับเด็กนะครับ
แล้วก็ยืนยันจะฟ้องดำเนินคดีกับทางผอ.ด้วย
เพราะก่อนหน้านั้นผอก็บอกว่าจะฟ้องดำเนินคดี
กับผู้ปกครองที่ใส่ร้ายด้วยนะฮะ
ทางผู้ปกครองไม่เชื่อนะครับว่าที่ผอกล่าวอ้าง
แล้วก็ยืนยันจะดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าเลยนะครับ
ถ้าหากพอจะขอเจรจานะครับ
ต้องการให้ผู้ปกครองถอนแจ้งความ
พอต้องชดใช้มาก่อนชดใช้ค่าทำขวัญ
ค่าเสียหายให้กับลูกของพวกเราจำนวน ห้าแสน บาทต่อคน

เพราะตอนแรกที่จะไปเจรจาขอให้ผอชี้แจงไม่ออกมาชี้แจง

เรียกหน้าห้องผอเนี่ยแล้วก็ผออยู่ข้างในเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
แต่มันมีภาพไงที่ผอถือปืน
ตอนอยู่ในห้องเรียนแล้วเหมือนกับเต๊ะภาพถ่ายภาพ

ทีนี้ผอเนี่ยคุณผู้ชมตอนแรกนะตั้งใจจะทำบุญวันเกิด

แต่พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนเป็นการทำบุญโรงเรียนแทน
แต่ถามว่าอ้าวนี่ทำบุญโรงเรียนแล้วตัวผออยู่ไหม

คืบหน้าล่าสุดมีรายงานออกมานะคุณนะ
ก็มีรายงานว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งได้รับเรื่องร้องเรียน
จริงได้รับเรื่องร้องเรียนตั้งแต่กุมภานะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดมกราถูกไหม กุมภาได้รับเรื่องร้องเรียน ใช่ครับ

แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบ
เรียกพอมาสอบแล้วสองครั้ง
ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนคุณยังอยู่ในขั้นตอนว่ามีความผิดหรือไม่กำลังพิจารณากันอยู่ ใช่ครับแล้วก็ทางด้านของนายอำ
ในอำเภอสันทัศน์รันดาเวในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหนองโดนบอกว่าได้ไปพูดคุย

โดยผอก็ครึ่งกลางนะคุณนะ

จะย้ายออกนอกพื้นที่ตามคำสั่งของต้นสังกัด
ที่จะให้ย้ายออกนอกพื้นที่ไปทำหน้าที่ที่สำนักงาน

ซึ่งมีผลในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมคือวันนี้นะครับ

ก็ต้องขึ้นอยู่กับต้นสังกัดพิจารณาหลักฐานอีกครั้ง
ก่อนที่จะสรุปออกมาชัดเจน
แต่ตอนนี้ย้ายไปก่อนแล้วนะฮะ
เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันเบาลงบ้าง

จะให้ผอคนนี้มาดูแลลูกของเขา